ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับใครเห็นคลิปก็บอกว่าโหดเยี่ยมโหดร้ายเหลือเกิน ใช่ค่ะ
หญิงสาวคนหนึ่งเธอถูกทำร้ายถูกเตะถูกแบบโอ้โหแบบไม่ยั้งเลยอะ

คนก่อเหตุเนี่ยตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะฮะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับถูกแจ้งข้อหาไปหนักสุด
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
เรื่องเสพยาเสพติดเรื่องบุกรุกในยามวิการ
นี่คนเจ็บนะฮะน่วมเลยนะครับ สภาพ
คุณกันจอมพลังบอกเห็นคลิปเห็นเหตุการณ์แล้วต้องไปช่วยฮะ

แล้วข้อหามันน้อยไปหรือเปล่า
อยากให้แจ้งถึงขั้นพยายามฆ่าไปเลย

คุณกันจอมพลังนะฮะวันนี้ไปสระบุรีนะครับ
แล้วก็พาหญิงสาวที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
ก็คือน้องเฟิร์นอายุสิบแปดปี

ไปที่สพหน้าพระรานที่สระบุรีนะฮะ
เจ้าของคดีท้องที่เกิดเหตุ
คนที่ก่อเหตุทำร้ายน้องเฟิร์นเนี่ยคือนายรุ่งโรธคุณวงหรือว่าในต้อม
อายุสามสิบหกปีเป็นอดีตสามีของน้องเฟิร์น
ตอนนั้นคลั่งยาเสพติดนะฮะทำร้ายร่างกายเขาอย่างหนัก

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดนะฮะตีสี่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
ขณะเดียวกันทางคุณกันจอมพลังวันนี้ก็ประสานทางยุติธรรมจังหวัดสระบุรี
แล้วก็ทางพมของจังหวัดเนี่ยให้มาช่วยดูแลทางฝั่งของคนเจ็บแล้วก็ครอบครัวด้วย
คุณกันจอมพลังบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจไปติดตามจับกลุ่มตัวในต้อมได้นะครับ
ที่บ้านในเขตชุมชนชะอมอำเภอพระพุทธบาท
แล้วก็นำมาสอบสวนสอบปากคำตรวจสารเสพติดในร่างกาย
นี่นะฮะจับได้ตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ตำรวจแจ้งเอาไว้สามข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
เรื่องการเสพยาเสพติดด้วยแล้วก็เรื่องบุกรุกยามวิการนะฮะ
วันนี้ยังคุมตัวอยู่ที่ห้องขังของสพหน้าพระรานนะครับ
แต่ว่าคุณกันจอมพลังบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อยากให้ตำรวจแจ้งข้อหากับในต้อมถึงขั้นพยายามฆ่าด้วย
จะได้ไม่ออกมาทำร้ายร่างกายเขาอีก
ตัวในต้อมเองก็มีนิสัยอันทภาณชอบทำตัวเป็นขาใหญ่
มีลูกน้องเยอะชอบพกปืนติดตัวทำร้ายคนไปทั่ว
โดยเฉพาะอดีตภรรยานี่โดนหนักมาก
ใครมาห้ามโดนไปด้วยถึงไม่มีใครกล้าช่วย
ถ้าเกิดว่าออกมาได้รอบนี้เนี่ยจะประกันตัวหรือว่าพ้นโทษก็แล้ว
แต่เกรงว่าจะเป็นอันตรายกับสังคมหรือว่าคนใกล้ชิด

ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาให้หนัก
ต้อมไม่ใช่แค่เสพยาเสพติดนะฮะ
แต่ยังเป็นผู้ค้าด้วยนะครับ เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยขยายผลให้ชัดเจน โอ้
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับน้องเฟิร์นนะครับบอกว่าไม่อยากให้ในต้อมได้รับการประกันตัว
เพราะว่าครอบครัวเนี่ยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยมากที่ผ่านมาในต้อมชอบอุ้มคนไปทำร้าย
โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย ถามว่าทำไมไม่กลัว น้องเฟิร์นบอกในต้อมนี่เขาเลี้ยงเด็กเอาไว้เยอะ
คือไม่ใช่เด็กสาวอะไรอย่างนั้นนะเป็นเด็กที่เอาไว้ใช้งานไม่ได้เลี้ยงด้วยข้าว
เลี้ยงด้วยยาเสพติด เหมือนจะแบบเป็นลูกน้องเป็นริ้วล้ออย่างเงี้ยเหรอคะ อืม นี่
มีลูกน้องเยอะทำตัวเป็นอันทภาณอยากให้ในต้อมถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เอาโทษให้หนักที่สุดเท่าที่จะแจ้งได้แล้วฝากไปถึงในต้อมด้วยว่า
ขอให้ได้รับ การลงโทษจากเวรกรรม ที่ทำเอาไว้กับน้องเฟิร์น อืม
เราเป็นผู้ชายเป็นเพศที่แข็งแรงกว่าก็ควรที่จะ ปกป้องเขาไม่ใช่ทำร้ายเขาไม่
คนรักกันเขาไม่ทำแบบนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่รักนะครับก็รักกันภาษาอะไรอะ
รักกันด้วยหมัดคนรักกันเขาต่อยกันนะครับคนรักกันเขาเตะกันนะครับ
และยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยคุณไม่ควรทำนะอันนี้บอกเลย
นะอันนี้อันนี้ไม่ได้คนห้าวกินข้าวผ่านทูบนะอันนี้คนห้าวกินข้าวผ่านห้องขังนะครับ
เราเป็นผู้ชายเป็นเพศที่แข็งแรงกว่า
ก็อยากจะบอกว่ามึงเขารับเวรกรรมของมึงไปที่ทำกับกู
อะไรทำนองเนี้ยพี่หนูอยากให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย

บายใจขึ้นแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาคืออยู่อย่างระแวงว่าไม่รู้ค่ะ อยู่อย่างหวาดระแวงเลยพี่
ไม่รู้ว่ามีอิทธิพลไหมแต่เลี้ยงพวกเด็กแบบว่าดูดยาอะไรอย่างนี้ไง

นี่ฮะน้องเฟิร์นบอกให้เวรกรรมนี้ไปถึงเลย
คุณกันจอมพลังนี่เคยเตือนไว้นะเคยมีเคสก่อนหน้านี้

พวกห้าวเนี่ย บอกคนห้าวเนี่ยจะกินข้าวผ่านธูปนะฮะ ค ค่ะ อืม
วันนี้ทางเฟิร์นยังชี้แจงเรื่องที่แม่ของต้อมให้ข้อมูลนะครับ
ผ่านทางสื่อมวลชนบอกว่าเธอเนี่ยเสพยาเสพติด
เฟิร์นบอกนั่นคือเรื่องในอดีตนะฮะ
ปัจจุบันเธอไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วนะครับ
ส่วนที่หาว่าเธอเนี่ยไปมีคนอื่น
เธอบอกก็แล้วแต่อยากจะพูดอยากจะว่าอะไรก็เป็นสิทธิ์ก็ว่ากันไป
แต่เธอยืนยันว่าเธอก็บริสุทธิ์ใจในส่วนของตัวเธอเอง

หลังจากเห็นสภาพบาดแผลของลูกสาว
ใบหน้าแล้วก็ตามร่างกายแม่รับไม่ได้จริงกับการกระทำของในต้อม
แล้วที่ผ่านมาในต้อมเนี่ยชอบดักทำร้ายแล้วก็ข่มขู่อยู่ตลอด
ขนาดเจอแม่ของเฟิร์นเนี่ย ในต้อมยังขึ้นเสียงใส่
นี่ฮะก็เลยตัดสินใจพากันมาทั้งครอบครัว
อยากให้คุณกันจอมพลังเนี่ยช่วยประสานกับตำรวจให้เอาผิดกับในต้อมให้ถึงที่สุด
เพื่อนของเฟิร์นนะครับก็คือน้องอ้อมนะฮะเป็นคนถ่ายคลิปนะครับ
นี่ฮะช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย อ้อมบอกว่าตอนที่เห็นในต้อมทำร้ายเฟิร์นเนี่ย
พอเห็นปุ๊บเนี่ย ตอนที่ในต้อมเนี่ยไปวิ่งมาเนี่ยนะฮะตามเพื่อนเนี่ยนะฮะ
รู้ทันทีว่าถูกทำร้ายแน่ก็เลยตามไปถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
แล้วคนในชุมชนก็รู้กันดีว่าในต้อมเป็นคนแบบไหน
ชอบเสพยาเสพติดเสพยาเสร็จคลุ้มคลั่งคุมตัวเองไม่ได้
ต้องจบด้วยการหาเหยื่อเพื่อทำร้ายร่างกาย
กระทืบก็มีเตะต่อยก็มีใช้ปืนตบก็มี
จังหวะนั้นแบบว่าเหมือนทำอะไรไม่ถูกอะจะช่วยเราจะเข้าไปช่วยเขาก็บอกว่ามึงทำไมมึงทำไมก็จะมาทำเราอย่างเงี้ย ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็อัดไปร้องไห้ไปสงสารช่วยอะไรไม่ได้ เรื่องทางคดีนะ
ครับทางตำรวจสพหน้าพระลานนะฮะ ท่านพันตำรวจโทไพโรธทองมาเองรองผู้กำกับการนะครับ รับปากว่าจะดูแลคดีนี้โดยให้
ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย นะฮะโดยเฉพาะฝ่ายของผู้เสียหายเดี๋ยวจะพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของการก่อเหตุของคนก่อเหตุให้รัดกุมที่สุด
ส่วนการแจ้งข้อหาเพิ่มแจ้งได้หรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวรอผลการตรวจร่างกายของฝั่งผู้เสียหายนะครับ
แล้วก็ถ้ามีการแจ้งความเพิ่มแจ้งข้อหาเพิ่ม
เนี่ยนี่ฮะก็จะเอาหลักฐานต่างจากนี่ฮะ
โอ้โหนี่ใบรับรองแพทย์เนี่ยเดี๋ยวต้องเอามาประกอบกับสำนวนคดี
ที่สำคัญก็คือมีคลิปเพิ่มเติม

อืมอ่าซึ่งเป็นลูกน้องของต้อมเมื่อสองเดือนก่อนด้วยนะฮะ
เงินเก้าพันนั้นกูไม่
ที่ในต้อมก็ไปทำร้ายเขาเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่เฟิร์นเดินโดนคนเดียว
ซึ่งตำรวจบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาสองเดือนก่อน

เดี๋ยวก็จะเอามาพิจารณาในการแจ้งข้อหากับในต้อมเพิ่มอีก
วันนี้ตำรวจยัง ไม่ได้พาใน ต้อมออกมาจาก ห้อง คุมตัวผู้ต้องหานะฮะกูไม่รู้มาก นี่มึงไม่พูดบอก
ยังไม่ได้ไปชี้จุดหรือว่าสอบปากคำอะไรเพิ่ม
แต่ทีนี้เนี่ยมีทางฝั่งของ ผู้ที่เขาจะมาดูแลด้านคดีให้กับในต้อมเนี่ย
เขาให้ข้อมูลผ่านสื่อมวลชน
เขาบอกก่อนจะเกิดเหตุทำร้ายกันเมื่อสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ว่าในต้อมไปทำร้ายเฟิร์นเนี่ย
ต้อมเขาเคยไปแจ้งความเอาผิดกับเฟิร์น
ที่เฟิร์นเนี่ยจะให้เพื่อนชายมาขับรถพุ่งชนเขา
แต่วันนั้นมันไม่มีหลักฐานแต่เขามาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
แล้วมันก็เกิดเรื่องเช้ามืดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เกิดขึ้น
แต่มันก็ต้องแยกกันแหละ ใช่ไหม อ้าว ใช่ อืม
ใครคิดว่าถูกทำร้ายถูกขับรถพุ่งชนก็ไปแจ้งความ ใช่
แต่ไม่ใช่ไปเอาคืนเขาอย่างนี้หรือว่าไปทำร้ายเขาแบบนี้ ใช่ค่ะ อะมา